ไปดูเรื่องของเงาปริศนา
ว่ากันว่ามันเป็นเงาที่ลักษณะเหมือนกับมือปริศนา
ที่รอการพิสูจน์ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวหลอน
เกี่ยวกับเงาและมือปริศนาที่รอการพิสูจน์
จะหลอนขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่เหตุการณ์ต่อไปนี้
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้าน
จับเงาปริศนาชวนขนหัวลุกไว้ได้
จะน่าขนลุกขนาดไหนไปชมพร้อมกันครับ

ดูกันชัดเห็นกันจะไปเลย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือจะมีเงาสีขาว
หรือกลุ่มควันสีขาวคล้ายกับคนเดินไปเดินมาอยู่

โดยภาพเหตุการณ์นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่ง
ทางเจ้าของเนี่ยบอกว่าเป็นคืนวันพระ
ซึ่งกล้องวงจรปิดปรากฏภาพเงาสีขาว
ที่ยังคงเป็นปริศนาหาคำตอบไม่ได้
เงาที่เห็นเนี่ยมันคืออะไร
ดูทีไรก็คล้ายกับมีเงาเหมือนคนเดินไปมาตรงมอเตอร์ไซค์
หรือสุดท้ายอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นก็อาจเป็นได้
ส่วนเรื่องต่อไปนี้ใจไม่แข็งห้ามดู
หลอนเมื่อนุ่มพบมือปริศนาในสระน้ำ
จะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันครับ
เฮ้ย โอ้ยนึกว่ามือคนเป็นคลิปของผู้ใช้ ติ๊กต็อก ท่านหนึ่ง
โพสต์คลิปพบเจอมือปริศนาในสระน้ำ
ก็เลยนำไม้มาเคลียร์ดูปรากฏว่าเป็นถุงมือยาง
ด้านเจ้าของคลิปยังบอกอีกว่าเห็นตอนแรกคือตกใจ
นึกว่ามือคนยังโชคดีที่เจอตอนกลางวัน
แต่หากเป็นตอนกลางคืนเนี่ยได้มีวิ่งหนีกันบ้างล่ะครับ
หลายคนที่ผ่านมาเห็นคลิปก็ต่างบอกว่า
หัวใจจะวายที่ไหนได้เป็นถุงมือ
บางคนก็ไม่ได้โฟกัสที่ถุงมือแต่ไปโฟกัสลูกมะพร้าว
คิดว่าเป็นกบซะงั้นไปดูคอมเมนต์ชาวเน็ตกันบ้าง
บางคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โห หัวใจวายได้นะแบบนี้
ส่วนอีกคนก็บอกว่าคนอื่นเขาโฟกัสนิ้วคน
ส่วนอีฉันเนี่ยโฟกัสลูกมะพร้าวเห็นเป็นทาง
เอาเป็นว่าตามแต่จินตนาการละกันครับ
แต่อย่างน้อยก็สรุปได้ว่าไม่ใช่มือผีแยกย้าย